สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดที่อาศัยอยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
ในช่วงนี้นะคะอาจจะสัมผัสได้ถึงปรากฏการณ์หนาวคั่วฝน
ซึ่งจะเกิดขึ้นในลักษณะนะคะระหว่างการเปลี่ยนผ่านจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะ
ในขณะที่ภูมิภาคอื่นๆนะคะยังคงน่าเป็นห่วงยังคงพบเจอฝนได้ตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
เนื่องจากการสลายตัวของพายุคมปาซุ
นอกจากนี้ค่ะยังคงมีลมหนาวจากจีนเนี่ยแผ่ลงมา
ดันให้ร่องมรสุมนะเคลื่อนผ่านทางตอนกลางของประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้ค่ะจะทำให้บริเวณภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ
ยังคงมีฝนตกหนักเฉลี่ยร้อยละแปดสิบของพื้นที่
ในขณะเดียวกันค่ะมรสุมฝนประจำฤดู
ยังคงพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและอันดามันอย่างต่อเนื่อง
ลักษณะแบบนี้จะทำให้คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
เพราะฉะนั้นเรือเล็กต้องงดออกจากฝั่งไปตลอดจนถึงสุดสัปดาห์ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่เกาะไหหลำ
เพราะว่าก่อนที่พายุคมปาซูจะสลายตัวเนี่ยได้พัดขึ้นเกาะไหลำคุณผู้ชม

ต้องมีการยกเลิกเที่ยวบินทุกเที่ยวทั้งเข้าออกค่ะ
นอกจากนี้ยังพบความเสียหายบริเวณชายฝั่งด้วย
ก่อนที่พายุจะเริ่มอ่อนกำลังลงค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ